คุณผู้ชมแน่นอนถ้าเกิดว่าสงกรานก็ต้องมีคนนั่งรถไฟเดินทางกลับเยอะนะฮะ
แล้วก็เราเตือนเป็นประจำทุกปีทุกครั้งแหละว่ารถไฟเนี่ยเวลามันกำลังแล่นอยู่
เราไม่ควรจะไปนั่งไปยืนตรงรอยต่อใช่ไหม

หนุ่มคนนี้อายุสามสิบสี่ปีไปนั่งสูบบุหรี่ตรงทางบันไดทางลงนะครับ
รถไฟก็วิ่งไปพลัดตกลงมาจากรถไฟเสียชีวิตเลยนะครับ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
ตำรวจภูทรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะไปตรวจสอบเหตุการณ์คนพลัดตกรถไฟเสียชีวิต
บริเวณสะพานข้ามรถไฟบ้านหัวหินหมู่หนึ่งตำบลนครชุมเมื่อช่วงเย็นเมื่อวาน
ที่เกิดเหตุไปพบร่างของนายชาญชัยไกรไผ่อายุสามสิบสี่ปีก็เป็นคนกรุงเทพนี่แหละครับ
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่สภาพศพนั้นศีรษะยุบไปครึ่งซีกเลยเพราะว่าตกกระแทกนะครับ
แล้วก็มีกระเป๋าสะพายอยู่ข้างตัวมีตัวรถไฟเป็นรถไฟธรรมดาณขบวนที่สองห้าสี่ชะอำธนบุรีในกระเป๋าด้วย
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายเนี่ยนั่งรถไฟมาจากจังหวัดเพชรชบุรีตั้งแต่เที่ยงมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยออกไปนั่งสูบบุหรี่ตรงทางขึ้นลงโบกี้นะฮะแล้วไม่รู้ยังไงคุณผู้ชมก็พลัดตกลงไปจากรถไฟ
อะครับแล้วหน้าเขาเนี่ยศีรษะเนี่ยไปกระแทกกับต่อหม้อที่เป็น
ปูนอย่างจังอันเนี้ยนะฮะรถไฟมาด้วยความเร็วก็ทำให้ศีรษะยุบไป
ครึ่งหนึ่งเสียชีวิตเลยนะฮะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็มีการลงบันทึกประจำวัน
เป็นหลักฐานแล้วก็จะเร่งติดตามญาติเดินทางไปรับศพต่อไปนะครับ